ยาบ้าเสพมากทำให้คนกลายเป็นคนบ้านะคะ
เกิดเหตุสลดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง

ลูกชายเนี่ยมีลักษณะเป็นอาการทางจิตเนี่ยนะคะ
แต่ตอนนี้อายุห้าสิบปีแล้วนะคะแต่ยังคงมีอาการอยู่เลย
บอกว่าแม่ถูกปอบเข้าสิง
บอกว่ามีคนมาบอกมากระซิบข้างหูว่าแม่เป็นปอบคว้าลักษณะเป็นปืนไม้อะค่ะลากไปเลยไปตีแม่แม่อายุแปดสิบกว่าปีแล้วนะคะ ตายที่หน้าบ้านเลยค่ะ
จากที่เกิดเหตุแล้วนะคะตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ไปเลยบ้านหลังนี้
อยู่ที่อำเภอสว่างวีระวงอุบลราชธานี
ระเบียงหน้าบ้านค่ะพบศพหญิงอายุแปดสิบเจ็ดปี
สภาพศพถูกตีด้วยปืนหน้าไม้ที่ศีรษะกระโหลกแตกค่ะ

ประตูหน้าบ้านก็มีร่องรอยถูกทุบพังเสียหาย
สอบถามญาติญาติบอกว่าผู้ก่อเหตุก็คือลูกชายของผู้เสียชีวิตนั่นแหละ
ชื่อว่านายนรงอายุห้าสิบปีแล้ว

หลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอยู่กระท่อมท้ายหมู่บ้านค่ะ
ตำรวจได้ข้อมูลลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ล้อมจับที่กระท่อมปลายนา

ยึดอาวุธได้ค่ะเป็นของกลางก็คือปืนหน้าไม้
ตัวเขาเองรับสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเช้ามืด
ขณะที่แม่ออกมาเดินเล่นอยู่ระเบียงหน้าบ้าน
เขานั่งสมาธิอยู่บ้านหลังติดกัน
ได้รับคำสั่งจากเทพประจำตัว

เพราะว่าแม่ถูกผีปอบเข้าสิงฟังเสียงเขาค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับญาตินะคะ
ญาติผู้ต้องหาบอกว่าเมื่อหลายปีก่อน
นรงค์ก็เคยเข้ารับการรักษาอาการทางจิต
เป็นโรงพยาบาลเกี่ยวกับโรคทางจิตเนี่ยค่ะที่จังหวัดอุบลราชธานี
หลังจากนั้นกลับมาที่บ้านมาอยู่ที่บ้านแต่ยังคงมีอาการก็คือ
อารมณ์แปรปรวนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ชอบนั่งสมาธิ
หลังจากนั้นตำรวจควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นำตัวไปกราบขอขมาศพแม่และดำเนินคดีในข้อหาฆ่าบุพการีค่ะ